มีรถเก๋งคันหนึ่งขับแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่

แหกด่านตรวจหนีไปเนี่ยยี่สิบสามกิโลเมตร

เอาไปดูกล้องของรถของตำรวจที่บันทึกเหตุการณ์ไว้ได้ก่อนนะฮะ
นี่ฮะตำรวจเขาบันทึกเหตุการณ์เอาไว้ตลอดนะครับ

ไม่อย่างนั้นยี่สิบสามกิโลเมตรดูไม่ไหว

ตำรวจลงรถไปบอกให้นั่งลงเนี่ยเห็นไหม
ถามทำไมไม่จอด คือแล้วฝั่งนั้นถามพี่มาไล่ผมทำไมเนี่ย
ตำรวจถามก็ก็ทำไมไม่จอดอะ หนีทำไมนี่ฮะโหแต่แต่มันมีเหตุต้องหนีจริงๆนะ แล้วหนีทำไม
คนขับรถมีหมายจับอยู่ เจอด่านตรวจเมื่อคืนแหกด่านเลย
นี่ฮะสพ แสนศุกร์จังหวัดชนบุรีนะฮะสพเมืองชนบุรีด้วยนะครับ
ขับรถไล่ตามผู้ชายสามคนขับรถยนต์เนี่ยแหกด่านตรวจเจ้าหน้าที่
หนีมายี่สิบสามกิโลเมตรกว่าจุดสุดท้ายเนี่ยคือไปชนราวเหล็กกั้น
บนถนนอ่างศิลาบางแสนนะครับช่วงแยกไฟแดงร้านอาหารแสนสมบูรณ์ที่ตะบนแสนศุกร์
นี่ฮะ สุดท้ายสามคนนี้ก็ถูกควบคุมตัวได้นะครับ
นี่มันไหล พุ่งชนเหล็กกั้นข้างทางไปเลยอะ
แยกไฟแดงพอดีนะฮะ คือรถคันนี้เนี่ยล้อหลังสองข้างนี่ยางแตกนะฮะ
เหลือแต่แม็กซ์นะฮะ นี่ มีผู้ชายสามคนนะครับที่อยู่ที่รถคนขับรถ
ชื่อจงปกรณ์จิตบำรุงพรชัยอายุ
สามปี ก็บาด
เจ็บศีรษะแตกด้วยจากรถชนนั่นแหละค่ะนี่นะฮะ คนที่นั่งมาด้วยมีสองคนนะครับ
เดชาอารีดีอายุสามสิบเจ็ดแล้วก็นัทพลปลาบูทองอายุยี่สิบสี่ก็บาดเจ็บเล็กน้อย
นี่จงปกรณ์คนขับรถ บอกว่าเขาขับรถมาจากกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้นี่คนนี้นะฮะเจ้าหน้าที่ก็ช่วยเหลือทำผงทำแผลนะ
ปฐมพยาบาลเรียบร้อยนี่จงปกรณ์บอกผมเนี่ยขับรถมาจากกรุงเทพ
พาเพื่อนมาจะไปเที่ยวหาดบางแสนเมื่อคืนขับมาถึงชนบุรีเจอด่านตกใจ
เพิ่งถูกออกหมายจับเมื่อเดือนก่อนนี่หนีหมายจับอยู่นะเนี่ย
เห็นด่านตรวจตกใจขับหนีเลย
ตกใจผมผมกลัวด้วยครับ
หลังจากเกิดเรื่องนี้เราอยากจะฝากเป็นอุทาหรณ์คนอื่นไหมว่ายังไงไหม
ก็ ก่อนทำอะไรเราต้อง ตั้งสติให้ดีก่อนครับ แล้วก็คิดให้ดีว่าทำลงไปแล้วมัน มีผล กับเราและสังคมยังไงครับ ก็คือว่าผมผิด อืม
เรารู้สึกเสียใจไหมถ้าเกิดจอดรถมันเป็นยังไง
รู้สึกเสียใจมากครับ รถรถไม่ใช่ของเรา
ด้วยไม่ใช่เหรอ อืมอยากขอโทษเพื่อนไหมว่ารถ พัง ว่า รถเป็นของเพื่อน ก็อยากขอโทษเพื่อนด้วยครับ โทษที่
ทำลงไปครับ แล้วก็พาเพื่อนมาเก็บพา
เอาขอดูสภาพรถอีกทีได้ไหม

ให้อภัยไหมคะดูสภาพรถนิดนึง
แล้วจงปกรณ์นี่เพื่อนเขารู้หรือเปล่าว่าหนีหมายจับกันอยู่เนี่ย
ขับมาถึงด่านตรวจชนบุรีจะมาเที่ยวบางแสน
ขอโทษตำรวจด้วย ขอโทษสังคมด้วย
นี่มีหมายจับติดตัวอยู่แต่เมื่อคืนจะมาเที่ยวบางแสน

ตำรวจบอกว่าเมื่อคืนนี้ตั้งด่านกันยังไม่ทันเสร็จดีเลย
ขับมาถึงด่านทีแรกก็ดูชะลอชะลอเหมือนจะให้ตรวจ
ปรากฏว่า พอมาถึงด่านเนี่ย พุ่งเลยนะฮะ ค่ะ
คือตำรวจเนี่ยเอาเหล็กแหลมเนี่ยมากั้นเอาไว้
เขาก็พุ่งชนเหล็กแหลม ทำให้ล้อรถ แตกสองข้างหลัง
แต่ยังไปต่อนะ โอ้ไปต่ออีกไกลเลย
ใช่ทีแรกชะลอเหมือนจะจอดแต่ไม่จอด
ตำรวจก็เนี่ยกำลังตั้งด่านอยู่ก็ลากเหล็กแหลมตรงนี้มากั้นเอาไว้
ปรากฏเขาพุ่งชนเลยฮะล้อหลังก็เหยียบ
ล้อรถก็ยางแตกไปสองข้างก็ขับหนีต่อ
ยี่สิบสามกิโลตำรวจก็ขับไล่ตามสุดท้ายเนี่ย
ไปชนราวกั้นเหล็กที่ถนนตรงนั้นนะฮะ
ตอนแรกที่เจอนั่นแหละ แล้วก็ถูกควบคุมตัวจนได้
ในรถมีปืนมีกระสุนปืนเก้ามมนะฮะอยู่สามนัดแต่ไม่เจอปืน
คนนี้ก็ถูกแจ้งข้อหากันไปนะฮะ
โดยเฉพาะตัวของคนขับรถเนี่ยตรวจสอบพบว่ามีหมายจับเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธปืนด้วยนะครับ
หนีหมายจับอยู่แล้วก็คดีเกี่ยวกับยาเสพติดด้วย
นี่โอ้โห ก็โดนคดีเพิ่มไป